ดูความคืบหน้ากรณีผู้ชายอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นชาวบ้านในท้องที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
มีการไปแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่สพนสูงบอกว่า
โดนผู้ชายลักษณะคือคล้ายตำรวจเพราะว่าแต่งกายครึ่งท่อน
ใช้ปืนมาตบหน้าเขาคนนี้ค่ะ
และปรากฏว่าล่าสุดจากการตรวจสอบจริงนะคะ
คนที่ใช้ปืนมาตบหน้าเป็นตำรวจจริงเป็นดาบตำรวจ
สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ทีนี้ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือสพนสูงได้มีการออกหมายเรียก
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
พร้อมกับบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

คู่กรณีจะเป็นตำรวจก็ตามค่ะ
เป็นชาวอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
ไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่สพนสูงจังหวัดนครราชศรีมา

ลักษณะแต่งกายคล้ายกับตำรวจคือแต่งกายครึ่งท่อน
ที่ไปทำร้ายตัวเขาเองจนได้รับบาดเจ็บ
ระบุบอกว่าถูกตำรวจแต่งกายครึ่งท่อน
ใช้อาวุธปืนตบไปที่ใบหน้าจนเลือดอาบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ขณะที่จอดรถเจรจากันเรื่องของการขับรถปาดกันไปปาดกันมา
บนถนนมิตรภาพเขตอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าตัวไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพนสูง

ซึ่งไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนมิตรภาพ

บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลตลาดแคร์ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูง

ภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะอาจจะไม่ค่อยชัด
ผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายด้วยเสื้อสีขาวกางเกงสีกากีคล้ายกับตำรวจ

เดินลงจากรถที่จอดอยู่ด้านหน้ารถของนายชัยยุทธ
ทั้งคู่มีปากเสียงกันสักพักค่ะ
ชายที่แต่งกายแต่งกายคล้ายกับตำรวจ

แล้วก็ไปหยิบสิ่งของบางอย่างมาตบที่ใบหน้าของนายชัยยุทธ์

ทั้งที่ผู้เสียหายตอนนั้นก็ไม่ได้มีการตอบโต้นะ
ก่อนที่ตำรวจจะเดินเข้ามาระงับเหตุ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไปค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นพันธุ์ตำรวจเอกนิรันดิแก้วอิน

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
รวมทั้งเช็คทะเบียนรถแล้วก็ภาพถ่ายของผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจริง
ยศดาบตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ทราบชื่อต่อมาก็คือคนที่ก่อเหตุที่เอาปืนไปตบหน้าคู่กรณี
ดาบตำรวจเกรียงไกรโสภาพรม
โดยในวันนี้พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกให้ดาบตำรวจนายดังกล่าว
รับทราบข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนกรณีที่ผู้เสียหายบอกว่าถูกอาวุธปืนตบที่ใบหน้านั้น
ทางพนักงานสอบสวนเดี๋ยวต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม
โดยได้มีการนัดหมายนายชายุทธ์ผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติมในวันศุกร์ที่จะถึงนี้
ซึ่งหากพบว่ามีการใช้อาวุธปืนตบที่ใบหน้าจริง
จะมีการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหากับดาบตำรวจนายนี้เพิ่มเติมค่ะ